ชัชชาติมาตรงจุดนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยไปที่ งานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตร
ถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ในงานนั้นเนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวก็คือก็มีผู้ใหญ่ไปกันเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวก็ติดตามคุณชัชชาติพบว่าไปยกมือไหว้ทักทายรัฐมนตรีสองท่านด้วยกันค่ะ

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ

ซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติก็กล่าวกับมทหนึ่งบอกว่า
ช่วยกันครับท่านเดี๋ยวจะไปหารือมีอะไรให้รับใช้ได้ครับ
มธหนึ่งตอบว่าโอเค
นี่คือการเจอกันครั้งแรกแล้วก็เข้าไปทักทายพลเอกอนุพงศ์นะคะ
สวัสดีทักทายนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
อันนี้เดี๋ยวจะต้องประสานงานกันเรื่องของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวไงคะ
คุณชาติชาติคุยกับเขาไปธนาคม
เนี่ยค่ะเพราะรัฐมนตรีกำกับดูแลโครงการนี้นะคะ
ก็มีการทักทายแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปหารือเช่นเดียวกัน
เนี่ยค่ะก็ได้เจอกันได้สวัสดีทักทายกัน
คุณชัชชาติก็มาร่วมงานพิธีนี้
ซึ่งงานนี้คนก็จับตานะคุณนัทพงศ์
เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี
กำลังกับผมกำลังดูอยู่เลยเจอไหมเจอไหม อยาก
อยากจะดูว่าแบบผู้นำประเทศนะกับผู้นำกรทม.

แต่ปรากฏไม่ได้เจอกันนายกกลับก่อน
เมื่อสักครู่เห็นแว๊บเห็นแว๊บ มาแล้วมา
มาแล้วมาเลยทำไม ยกมือไหว้กับเขาเหมือนกันค่ะ
คุณศรีสุวรรณจัญญาเจอใครอะวันนี้
ไม่ได้เจอใครไม่ได้เจอใครแต่โพสต์แล้วยกมือไหว้ค่ะ
โพสต์รูปยกมือไหว้พร้อมข้อความบอกว่า
คุณผู้ชมฟังดีเรียนทุกท่าน
ผมได้มาทบทวนข้อความต่างที่ผมได้โพสต์ไปนั้น
ถ้อยคำใดไม่เหมาะสมไม่สมควรผมต้องขอโทษ
และขออภัยพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน
มาณที่นี้ด้วยครับ

ขอโทษอะไรและถ้อยคำใดไม่เหมาะสมไม่สมควร
ก็วันก่อนไงที่ประมาณว่าเป็นไส้เดือนกิ้งกือกันหรือไง
ใจเดินอันนั้นก็ทัวร์ลงเลย
มีการล่ารายชื่อถอดถอน คุณศรีสุวรรณออกจากตำแหน่ง
คือก็มีคนตั้งข้อสังเกตอย่างตรงนี้ค่ะ
คือบอกว่าการที่การที่มาขอโทษเนี่ยมาจากเรื่องนี้หรือเปล่า
แล้วเขาทิ้งท้ายด้วยนะจากการที่เขาโพสต์เขาบอก
ยังไงก็ตามผมก็ยังคงทำหน้าที่ตรวจสอบการกระทำในเรื่องต่าง
ของผู้มีอำนาจรัฐที่อาจมิชอบด้วยกฎหมาย
ด้วยความระมัดระวังรอบครอบกว่านี้ต่อไปครับ
นี่แหละค่ะเนี่ยค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตอย่างที่บอกนะคะ
ออกมาโพสต์หลังจากมีความเคลื่อนไหวของนายอนันต์ชัยชัยเดช
ทนายชื่อดังหรือเปล่าที่วันก่อนออกมาบอกว่า
เตรียมยื่นเรื่องตรวจสอบวันจันทร์เนี่ยใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะก็เลยใช่ตรงนี้หรือเปล่า
ที่มีการทำให้มีโพสต์ของคุณศรีสุวรรณออกมาในวันนี้ค่ะ